ท่านผู้ชมครับไปดูหอพักที่สมุทรปราการนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกโอ้โหไม่ไหว จักรยานยนต์รถยนต์ของเนี่ย ทำไมคะ
ถูกคนร้ายมาขโมยเป็นประจำนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
คนร้ายที่เข้ามาเนี่ย เปิดประตูหอพักเข้ามาแล้วก็เดินไปนะฮะ
สักพักหนึ่งก็ได้จักรยานยนต์ไปคันหนึ่งแล้วนะครับ
มันคงมีวิธีการต่างนานาในการที่จะ คลายล็อกคอปลดกุญแจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ไปชิวอย่างนี้เลยเหรอคะ ถูกต้องครับนี่ไปแล้ว
หนึ่งเหมือนมาเอารถที่จอดทิ้งไว้เลยเนอะ นี่คือชาวบ้านบอกไม่รู้จะทำยังไงนี่ฮะ
ขึ้นรถไปเนี่ย ขี่ออกไปได้ด้วยนะเมื่อกี้เห็นไฟท้ายรถติดอะ ใช่
โอ้โห โอ้โหนี่ฮะ เพจข่าวสมุทรปราการวีสองลงคลิปนี้ไว้นะครับ
แล้วก็ระบุข้อความว่าใจเย็นเหลือเกินจอดในรั้วแล้วก็ไม่รอดนะฮะ
เจ้าของรถเขาเอาคลิปมาโพสต์ขอความช่วยเหลือนะครับ
บอกว่าขอความช่วยเหลือหน่อยขอให้โพสต์หน่อยนะครับ
หายไปเมื่อตอนเที่ยงคืนสามสิบห้านาทีนะครับจอดไว้ในหอพักในซอยภูลเจริญสองตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เจ้าของรถชื่อนายวิรวัตรอายุยี่สิบหกนะครับบอกว่าเขากับแฟนเนี่ยเพิ่งย้ายมาอยู่ที่หอพักที่เกิดเหตุได้สองวันแล้วจักรยานยนต์ก็ถูกขโมยเลยตามคลิปนี้นะฮะ
ก่อนเกิดเหตุเขากับแฟนก็ออกไปทำงานพอกลับมาถึงหอพักไม่เจอรถฮะ รถจักรยานยนต์หายครับไปขอดูกล้องวงจรปิดพบว่ามีคนร้ายมาขโมยไปเห็นกล้องวงจรปิดตรงนี้ฮะอืม ค่ะ
หอพักแห่งนี้แล้วมีลานจอดรถเนี่ย ถึงกับเข่าทรุดนะฮะ เพราะว่าจักรยานยนต์คันนี้ซื้อมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับยังผ่อนไม่หมดเหลืออีกเก้างวด ที่ผ่านมาเนี่ยผ่อนไปแล้วแสนกว่าบาทนะครับไม่รวมพวกสิ่งของอลงอะไรเอามาตกแต่งอีกเป็นหมื่นนะครับไม่คิดว่าจะมาถูกขโมยอย่างนี้ขโมยแบบง่ายดายมาก ค่ะ
ดูกล้องวงจรปิดแล้วจะเห็นว่า เข้ามาก็เปิดประตูนะครับแล้วก็มาขโมยแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะฮะเอาออกไปแบบเนียนๆนะสบายๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวคนร้ายให้ได้หน่อยไม่อยากให้ไปก่อเหตุกับใครอีกนะครับแล้วลักษณะของคนร้ายดูแล้วมีความเป็นแบบโอ้โหเชี่ยวชาญมากนะฮะมืออาชีพเลยนะฮะเส้นทางหลบหนีเนี่ยก็หายแวบไปเลยหาไม่เจอนะฮะเข้าใจว่าคงก่อเหตุมาหลายครั้ง
ไว้ตรงหน้านี่แหละครับแต่ก็ก็ล็อกคอปกติสำคัญนะพี่ กว่าจะ หาได้ แล้วก็ค่าส่งก็ไม่ใช่น้อย
ล็อกคอด้วยนะครับยังเอาไปได้นะฮะสตาร์ทขี่ออกไปด้วยนะครับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าในซอยภูลเจริญสอง ที่ตำบลบางฉลงเนี่ยมีหอพักเยอะนะครับแล้วชาวบ้านแถวนี้ที่อาศัยอยู่ตามหอพักต่างๆถูกขโมยจักรยานยนต์หายมาแล้วหลายสิบคันนะครับ มีขโมยถอดอะไหล่ไปขายนี่ก็หลายคันนะครับล่าสุดรถยนต์ป้ายแดงที่จอดไว้
คืนวันเดียวกับคันบิ๊กไบค์ของนายวีรวัตรที่เราคุยด้วยเนี่ยครับท่านผู้ชมครับมีจักรยานยนต์ชาวบ้านถูกขโมยไปอีกสามคันนะ หลายคันนะครับ ค่ะ
คนที่อาศัยอยู่ในซอยภูเจริญสองนะครับที่เราคุยด้วยชื่อนางสาวจันทิมาบอกว่าเธอก็เคยถูกขโมยรถจักรยานยนต์เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าโชคดีตอนนั้นเพื่อนข้างห้องเนี่ยเห็นอ๋อ
ค่ะ ก็เลยแบบตะโกนคนร้ายมันก็แบบตกใจแล้วก็ไม่เอา มันไม่เอาจักรยานยนต์ของคนที่เราคุยด้วยแต่มันยังไปฉวยจังหวะไปขโมยถังแก๊สไปแทนอืม ค่ะ
เอ้าก็คืออย่างน้อยขอมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปอย่างนี้เหรอคะ ดูความ

นี่ก็คือแม้แต่ของใช้อะไรต่างแถวนี้ก็โดนขโมยหมด เอาไว้ยังไงฮะถังแก๊สแต่บอกเป็นปีแล้วก็ไม่หาย ใช่
ก็เอาไว้ข้างหลังหนูก็เอาไว้ตรงนี้
เพราะว่าหนูก็นอนอยู่ข้างในกระจกก็เปิด

หายบ่อยมากเลยบางทีก็ตึกนี้ก็หายนะ
ล่าสุดที่ได้ยินข่าวก็ตึกนี้ก็หาย
รถคนงานแล้วก็ตึกนี้ก็หายค่ะ
ใช่หายบ่อยบางทีแบบเนี่ยเราเป็นแม่ค้าเรายืนอย่างเงี้เดี๋ยว
เดี๋ยวข่าวก็มาแล้วเดี๋ยวก็มาบอกว่า
ตึกนั้นหายรู้ยังตึกนี้หายรู้ยังคุยกันอะไรอย่างนี้

รถใหญ่ก็มีรถใหญ่ก็มีรถเก่งป้ายแดงออกใหม่เลยในซอยก็มี

จักรยานยนต์หายรถยนต์หายทรัพย์สินหายเนี่ย
แต่ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าไม่เคยได้คืนนะฮะ ค่ะ
กล้องวงจรปิดของหน่วยงานทางราชการในพื้นที่ตามถนนหนทางนี่ไม่มีเลย
ทุกวันนี้ก็คือเอากล้องวงจรปิดซื้อมาติดติดกันเอง
แต่ว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ทรัพย์สินไม่ได้คืน
ค่ะ ก็เลยวานพี่ๆตำรวจช่วยดูแลให้หน่อยตรงจุดนี้นะครับ